คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของราคาน้ำมันกันบ้าง
บอกว่าถอนใจกันสักหน่อยหนึ่ง
คุณสืบสกุลเมื่อวานเติมน้ำมันคือแบบปาดเหงื่อ

แต่ทำไมจำนวนลิตรที่ได้มันน้อยลงซะเหลือเกิน

สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
แจ้งราคาปรับขึ้นราคาน้ำมันผ่านทางเว็บไซต์

เบนซินเก้าห้าขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทสามสิบหก สตางค์ถึง แปดสิบหก สตางค์ต่อลิตร
แก๊สโซฮอลอยู่ที่แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะอยู่ที่ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อลิตร

แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร
และสำหรับดีเซลที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในภาคการขนส่งปรับขึ้น

และภาคการขนส่งเขาใช้ดีเซลกันหมดนะ
ตอนนี้ปรับขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร
ถึง สามสิบสาม บาท หกสิบหก สตางค์ต่อลิตร

แล้วก็ดีเซลปกติอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร
โอ้มีข้อความส่งมาทางไลน์นะคุณ
เขาบอกว่าพฤษภาธมินน้ำมันขึ้นราคาติดกัน

แล้วก็สี่รอบที่ปรับขึ้นในช่วงเดือนเดียวขยับกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็ปรับสูงสุดในรอบ สาม ปี นับตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นี่ยังไม่รวมภาษีท้องที่ของแต่ละจังหวัดอีกนะคุณ
ถ้าบวกภาษีท้องที่ไปอย่างดีเซล ยี่สิบเก้าบาทจุดเจ็ดเก้า เนี่ย
มันก็จะทะลุไป สามสิบ บาทแล้วนะครับ
ด้านของเจ๊เกียวภาคการขนส่ง
เจ๊เกียวนางสุจินดาเชิดชัย
เจ้าของกิจการอู่ต่อรถทัวร์และบริษัทเดินรถเชิดชัย
เปิดเผยนะครับว่าวันนี้จะร่วมเดินทางไปกับสมาคมผู้ประกอบการขนส่งทั่วไทย
เพื่อเข้าพบนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เพื่อขอปรับราคาค่าโดยสารขึ้น

มันเพิ่มขึ้นจากราคาน้ำมันดีเซล

คาดว่าจะเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้

ผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมัน
เพื่อตรวจสอบข้อมูลทั้งในส่วนของ

ที่จะมีการปรับราคาเป็นขั้นบันไดตามราคาน้ำมัน
ว่าจะกระทบต้นทุนผู้ประกอบการแค่ไหนนะครับ

สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
เพื่อขอชะลอการปรับราคาค่าขนส่งอีกร้อยละห้า
จากตลอดทั้งเดือนราคาน้ำมันยังสูงขึ้นอีกต่อเนื่อง
และมีแนวโน้มจะปรับราคาอีกนะครับ
ดังนั้นกระทรวงคมนาคมจำเป็นต้องเร่งเจรจากับผู้ประกอบการ
ชะลอการปรับราคาออกไปก่อน
ขณะที่ประกอบผู้ประกอบการของสหพันธ์
จะมีการประชุมสามัญพิจารณาชี้ขาดเรื่องนี้
ในวันนี้แหละครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
อย่างที่บอกไปว่าภาคการขนส่งเขาก็กลัว
ปรับขึ้นมาในรอบเดือนสี่ครั้งแล้ว
ใช่ ยี่สิบสี่ วันนี้ขึ้นมา สอง บาทกว่า
ใช่ราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ปรับตัวอย่างต่อเนื่อง

ราคามันอาจจะไม่ได้ปรับตัวในระยะต่อเนื่องระยะยาว
และก็ระยะยาวมันอาจจะคงที่

ที่ส่งผลต่อเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับ